เรื่องของนักเรียนสองสถาบันที่มีเหตุทะเลาะวิวาส
ซึ่งก็สร้างความกังวลให้กับหลายคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ
เพราะว่ามีการใช้ปืนด้วยนะคะ
แล้วก็สถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นศูนย์อาหารในห้างค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในห้างคุณผู้ชมครับ
เป็นห้างดังที่จังหวัดฉะเชิงเซาตรงจุดเกิดเหตุเป็นศูนย์อาหาร
ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะคะว่ามีคนเยอะขนาดไหนนะคะ
แล้วก็ที่เขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์เนี่ย
เขาก็ระบุด้วยว่ามีการพกปืนมาด้วย
ฝากเจ้าหน้าที่ดูกล้องวงจรปิดหน่อยอันตรายจริง
คลิปนี้ก็เลยเป็นที่แชร์กันเยอะมากนะคะในโลกโซเชียล
แล้วก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ว่ามันจะรุนแรงแล้วก็ไม่เลือกที่แล้วตอนนี้นะคะ
ทีมข่าวเราไปพบ วัยรุ่นที่อยู่ในคลิปชื่อว่านายวิทยาค่ะ
เป็นนักเรียนช่างกลชั้นปวชปีสามนะคะ
ของวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องบาดหมางกันมาตั้งแต่สมัยม.ต้น
เรียนสาขาช่างกลที่วิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
จะพาเพื่อนมาแล้วมีเรื่องเขม่นกันแต่ก็ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
จนกระทั่งไปเห็นในสรกัยไปโพสต์ท้าทาย
สถาบันที่เขาเรียนในเฟซบุ๊กแห่งหนึ่ง

จนกระทั่งก็เลยกลายเป็นว่าไปท้าทายกันในโพสต์นั้น
แต่ว่าก็ยังไม่เกิดเรื่องมีคนห้ามไว้นะคะ

เขากับเพื่อนเจ็ดแปดคนไปนั่งเล่นที่ห้างแห่งนี้นะคะ
กลุ่มของนายสรกัยขี่รถมอเตอร์ไซค์มา

ตรงจุดนี้ค่ะก็เริ่มปะทะกัน
แล้วมีการชักอาวุธปืนปากกายิงใส่เพื่อนด้วย
แต่ว่ากระสุนมันยิงไม่ออก
ก็เลยวิ่งหลบเข้าไปในศูนย์อาหารของห้าง
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ปรากฏตามคลิปค่ะ
เพื่อนผมก็เลยพิมพ์แชทไปว่าพิมพ์ในแชทผมไปว่า

แล้วประมาณช่วงสามโมงยี่สิบครับ
พวกผมก็ไปนั่งเล่นที่พาซ่าแล้วเขาก็เข้ามาครับ
แล้วก็เป็นไปตามในคลิปเลยครับ
มาถึงพาซ่าเขาตะโกนเล้าเขาตะโกนอะไร
ตะโกนให้ให้ด่าผมครับ

ก๊อฟแล้วพวกผมก็โดดลงรถเข้าพาซ่านะครับ
ทำไมเราตอนนั้นเราถึงวิ่งหนีเข้าพาต้า
เขามีอาวุธปืนด้วยครับ
มีอาวุธปืนด้วยจำนวนคนก็เยอะไหม

เป็นลักษณะเป็นปืนปากกาครับ

ยิงมีเสียงแต่กระสุนไม่ได้ออกมาครับ
วิ่งเข้าไปในพาต้า ในคลิปเนี่ยจะมีผู้หญิงอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าก็มีคำชี้แจงบอกว่าเธอเข้าไปห้ามให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยแยกออกจากกันค่ะ ครับ